ส่วนคดีนี้นะคะที่มีคนไปพบศพหญิงนิรนามถูกนำไปทิ้งข้างทาง
แล้วผู้ต้องสงสัยที่จะก่อเหตุนี้ก็คือคาดกันว่าเป็นอดีตสามี ของผู้หญิงคนนี้นะคะครับ
ก็ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปจับได้แล้วนะคะสามีที่ไปก่อเหตุฆ่ารัดคออดีตภรรยา
แล้วนำศพเนี่ยไปทิ้งไว้ข้างทางที่จังหวัดชายภูมิไปจับได้ที่ นครราชสีมานะคะ
ไปกบดานอยู่ที่นั่นค่ะตำรวจบุกจับนายอนุกูลคูณจันทึกค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับฆ่ารัดคอนางสาวกนกพรภูดวงจิตอดีตภรรยา
ที่บ้านพักในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นายอนุกูลก็สารภาพบอกเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงไปรับอดีตภรรยา
แล้วมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นต้องการจะขอคืนดี
แต่ภรรยาไม่คืนดีก็เลยมีปากเสียงกันแล้วตอนนั้นเกิดอารมณ์ชั่ววูบบันดาลโทษะ
เอาสายยางในห้องน้ำในรีสอร์ทรัดคออดีตภรรยา ปรากฏว่าสายยางสั้นไป ก็เลยเอานิ้วมือเนี่ยกดทับเข้าไปอีก ฮะ
ภรรยาเสียชีวิตค่ะก็อ้างว่าถูกพ่อตาแม่ยายกีดกันเพราะว่าตัวเองติดการพนันสร้างหนี้สิน
เคยจะจ้างให้ตนเองเลิกกับภรรยาด้วยค่ะ
ที่ผมทำอะผมมีปัญหากับที่บ้านตามข่าวครับพ่อแม่เขา ผมหมดเงินไปห้าล้านแล้วผมก็ พอผมหมดเงินเขาไม่รักผมเลยแล้วพอผมหมดเงินเขาสั่งให้ผมหย่าเมียผมอะไม่ได้อยากหย่ากับผม
ผมก็เลยเนี่ยวันนี้ผมคุยกับเพื่อนเดี๋ยว จะไปหาแม่เมื่อกี้เพิ่งคุยที่เนี่ย
ผมเป็นมะเร็งเขาก็แย่ เนี่ยค่ะ
จับกลุ่มได้แล้วเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาก็เป็นช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ไปจุดทิ้งศพที่ถนนสายแก้งเคราะห์หนองเรือที่ชัยภูมิ
ซึ่ง ผู้ต้องหาก็บอกว่า สิบแปด ธันวาคมเนี่ยพอขับรถไปรับผู้ตายที่ปั๊มน้ำมันที่เราเห็นภาพจากกล้อง วงจรปิดเนี่ยนะคะฮะฮะ
แล้วก็ไปพักที่รีสอร์ทจนบันดาลโทษะแล้วฆ่าอดีตภรรยา
พอดึกเนี่ยก็เอาศพขึ้นรถแล้วไปทิ้งไว้ที่ริมถนนตรงจุดนั้นเนี่ยห่างจากอบตบ้านแก้งห้าร้อยเมตร
ลากศพเข้าไปทิ้งข้างทางประมาณตีสี่วันที่สิบเก้าธันวาคมนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถหนีกลับบ้านเกิดที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
เอารถไปจอดแล้วหนีไปสระบุรีแล้วเข้ากรุงเทพ
หลังจากนั้นก็นั่งรถโดยสารไปหาเพื่อนที่ตลาดเซฟวันโคราชจนกระทั่งถูกจับกุม
ตอนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและย้ายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายและกระทำการใดแก่ศพ
สภาพแวดล้อมบริเวณที่พบศพค่ะ